ต่อเนื่องไปเลยดีกว่าค่ะนี่เลยพูดถึงแต้วแต้วก็มาค่ะ
คุณผู้ชมได้ฟังหรือยังคะเพลงของน้องแต้วนางเอกช่องสามค่ะ

เรียกว่าปังจริงนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะนอกจากเพลงฮอตแล้ว
แก๊งดาราเพื่อนดาราเนี่ยโอ้โหแห่กันเต้นคอปเวอร์กันเพียบเลยล่ะค่ะ
ซ้อมเต้นแกะท่าเต้นพร้อมหรือยังคุณผู้ชมนี่เพลงนี้ Baby Blue อุ้ยท่าน่ารักมาก
คือตอนที่เราสัมภาษณ์น้องแต้วเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยเจ้าตัวเอ่ยปากเลยนะคะว่า
นอกจากจะให้แฟนติดตามผลงานเพลงแรกในชีวิตของเธอแล้วเนี่ยอยากให้แฟนลุกขึ้นมาเต้นตามค่ะ
โดยเฉพาะเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยอยากให้เต้นตามกันเยอะค่ะ
ดูค่ะเนี่ยค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสอนเต้นนะคะให้ทุกคนได้ลองซ้อมกัน
เราก็ซ้อมกันมาแล้ว เรือนขวัญนำเลย ซ้อมแล้ว
เอาเหรออร่อยเหรอ เพราะฉันทำตัวเป็นเด็กก็อยากจะอยู่ใกล้เธอนี่ ฉันทำตัวเหมือนเด็กก็แค่จะอยาก อาจจะดูน่ารำคาญ อ้อนเธอนี่

คือสุดยอดจริงคุณผู้ชมคือบอกแล้วนะคะ

เพราะว่าเจ้าแม่เขาขอมาเจ้าแม่นาคีขอมา
นางเอกก็มานางร้ายก็มีสายแดนก็ไม่พลาด
ลีลาเบบี้บูของแต่ละคนมันเป็นยังไงนะคะ
มันจะดีกว่าพวกเราหรือเปล่าไปชมภาพเลยค่ะ
ก็ดีกว่าเนาะ ที่ฉันทำตัวเป็นเด็กที่อยากจะอยู่ใกล้เธอ ที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธอ อาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไปไหนเลย อยากให้
จัดไปนะคะทั้งน้องเต้ยนะคะน้องแกรนแล้วก็จันจิอ่า

ฉันทำตัวเป็นเด็กอยากจะอยู่ใกล้เธอ
ที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กก็แค่จะอยากอ้อน
เธออาจจะดูน่ารำคาญไม่อยากให้ไปไหนเลย

คือจะบอกว่าอยู่กับบ้านเนี่ยค่ะดูบันเทิงไทยรัฐก็ซ้อมเต้นกันได้นะคะ

ถูกต้องแล้วหลายคนเวิร์คฟอร์มโฮมแหมเดี๋ยวจะอ้วนกันไปนะ
นี่ลุกขึ้นมาเต้นแบบนี้ขยับขยายกันหน่อยนะจ๊ะ
รักนะประสบความสำเร็จนะเพลงนี้เข้าไปเท่าไหร่นะ สองล้านกว่าแล้วปล่อยมาสองสามวันเองอะเขาบอกว่าวันละเกือบล้านนะ ธรรมดานะ นะคะ โอ้โห ยอดมาก อันนี้
เหมือนเต้ยหมอลำเหมือนกันนะ แม่ยังไม่จบเดี๋ยวให้แม่ซ้อมเต้นก่อน